ขอสาบานว่าเราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเองก็ผิดคำสาบานขอให้มีอันเป็นไป

มีคนรักษามาครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หกสิบหกวันคดีของน้องชมพู่นะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหาร
เกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงคนนี้นะครับ
มาหกสิบหกวันนะครับการคลี่คลายคดียังรออยู่
ไปดูความเคลื่อนไหวในพื้นที่วันนี้เนี่ย
วันนี้นะครับเราได้เจอลุงพล
ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่ที่แม่น้องชมพู่สงสัยว่า
มีช่วงเวลาบางช่วงหายไป
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ลูกสาวหายตัว
วันนี้ลุงพลไปช่วยเขาลงแขกดำนา ค่ะ
ทางจังหวัดเขาจัดกิจกรรมนะฮะลงแขกดำนา
เพื่อสร้างความสมรรถฉันให้กับชาวบ้านกอก
ทางรองผู้ว่าเนี่ยมาเป็นประธาน
ลุงพลเนี่ยก็ไปช่วยเขาเป็นที่นาของชาวบ้านคนหนึ่ง
อยู่แถวใกล้กับวัดในหมู่บ้าน
เขาก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ความจริงถ้าจะมากันวันนี้ก็มากันชาวบ้าน
บ้านไหนนาไหนก็มาเหมือนกับลุงพลนี่แหละ

แต่แม่ของน้องชมพู่ก็ดำนาแต่อีกแปลงหนึ่ง
ใช่ก็ไปช่วยกันนั่นแหละแต่ว่าเขาก็แยกย้ายกันไป

นี่ฮะลุงพลนะฮะ
นายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
เห็นไหมนี่ฮะเป็นโครงการของทางจังหวัดนะครับ
ชาวบ้านมาช่วยกันลงแขกดำนานะสร้างความสามัคคีด้วย
เป็นการช่วยเหลือกันด้วยอนุรักษ์วิถีชีวิตท้องถิ่นด้วย
หลังจากเสร็จเรื่องของการลงแขกดำนาตรงนี้นะครับ
เราก็ได้ถามได้คุยกับลุงพลนะ
ก็ถามนี่แหละว่าเออวันนี้เป็นยังไงล่ะเนี่ย
สมมุตินะวันนี้นะ เนี่ยติก็ไปเจอเนี่ย
สมมุติวันนี้ถ้าเกิดคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่เนี่ย
ก็มาช่วยลงแขกดำนาตรงจุดนี้เหมือนกันได้เจอกันเนี่ย
เออจะดีไหมจะเป็นยังไง
ลุงพลบอกว่าเอออยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงนะติ
ลุงพลอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้แม่น้องชมพู่เนี่ยมาด้วย
แต่สุดท้ายจุดนี้เขาก็ไม่ได้มานะ
คือลุงพลบอกว่าถ้าเกิดยังไม่อยากเจอหน้ายังไม่อยากคุยกับลุงพล
มาลงแขกดำนาตรงจุดนี้ อยู่คนละมุมนากันก็ได้
ลุงพลก็ไม่ว่าไม่มีปัญหาถ้าไม่อยากอยู่ใกล้ผมเนี่ย
ไปอยู่กันคนละมุมก็ได้ แปลงเดียวกันแต่คนละมุม
เพราะทุกวันนี้ก็แทบไม่ได้คุยกันอยู่แล้ว
แต่ทีนี้พอพูดไปพูดมาครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะสีหน้าแววตาลุงพล
พูดไปพูดมาคุยเรื่องคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
ปรากฏว่าอยู่ดีน้ำตาคลอร้องไห้
นี่เห็นไหม นี่ครับน้ำตาคลอไหลออกมาเลยอะ
เราก็ถามว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้น
แสดงว่านี่ยังรักยังห่วงกันใช่ไหม
ลุงพลบอกว่าใช่ก็อยากให้กลับมาเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม
นะนี่ฮะ ลุงพลนะฮะลุงเขยน้องชมพู่
ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมล่ะ
ที่จะได้คุยกัน โอ้โหลุงพลร่ำให้ออกมาเสียงสั่นเคลือยิ่งกว่าเดิมอีก ค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าคดีมันเสร็จแล้วมันผ่านพ้นไปได้นะ
ก็คงจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจกันสักพักนึงนี่แหละ
อันนี้เป็นภาพตอนเดินเข้ามานะฮะ สวัสดีทักทาย
ที่ภูเหล็กไฟที่ว่าน้องไปเสียนะมันอยู่สูงเกิน แต่ถ้าเป็นพื้นที่ แต่แต่แม่ชมพู่ไม่ได้มา มาไหม ถ้ามาเขาคงไม่ดำนากับผม ไม่รู้ถ้าแม่ชมพู่ เขาไม่ได้มาครับเขาไม่ได้มาลุงจะดำไหม
ก็อยากให้มาครับอยู่คนละมุมก็ได้ถ้าไม่อยากอยู่ใกล้ผม
ครับ ยังทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ได้คุยกันบ้างไหมคะ ไม่ครับ

อะไรผ่านเขาไหมคะ ก็
ก็ยังห่วงเหมือนเดิม
ห่วงแม่ชมพู่หรือห่วงทั้งบ้าน
ลุงพลวันนี้ลุงเคยบอกผมว่าถ้าอยู่กันครบเนี่ยจะขึ้นไปสาบานเนี่ย

ทำไมลุงพูดเรื่องคุณแม่แล้วน้ำตา น้ำตาซึม
มีสีสันกันหมดเลย
ไปทำนายเดี๋ยวเนอะ ยังเป็นห่วงยังรักกันพี่

เหมือนเดิมครับถ้าทุกอย่างมัน ไม่ตกมาที่ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับก็ต้องหาวันด้วย
แต่ไม่ได้คิดจะหนีไปจากหมู่บ้านนี้แน่
ไม่ครับยังไม่คิดหรอกครับยิ่งนี้ก็ยิ่งน่าสงสัยครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาด้วย
เพราะว่าคดีนี้มันไม่ใช่ว่า จบ สองสามเดือนนี้แล้วทุกอย่างมันจะขี้คายไม่ใช่
มันต้องรอหลายปีครับเพราะว่าคดีความมันมีอยู่
นี่ฮะ ลุงพลก็ยังยืนยันนะครับว่า ไม่ได้มีความคิดที่ว่าจะย้ายจะหนีออกไปจากบ้านกกอก ค่ะ
ที่เคยพูดเคยบอกไปมันก็เป็นอารมณ์ของความน้อยใจในบางช่วงเวลา ไปตอนนี้นี่โอ้โหเขายิ่งสงสัยผมใหญ่เลย
ส่วนป้าแตนครับป้าแตนภรรยาของลุงพลนะฮะพี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่นะฮะ บอกว่า วันนี้ความจริงแล้วอยากให้น้องสาวเนี่ยมาช่วยกันลงแขกดำนาจุดเดียวกันอยากจะดำนาด้วยกัน
แตนบอกว่าสำหรับตัวป้าแตนเองนะครับอยากจะดำนาใกล้ๆกับน้องสาวเลยนะคือไม่ต้องแบบมาแล้วแบบอยู่กันคนละมุมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายังไงก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
พี่คนนี้ยังคิดถึงน้องสาวเสมอยังเป็นห่วงเสมอแต่ยอมรับว่าช่วงหลังไม่ได้คุยกันเลย
แตนบอกว่าที่จริงแล้วป้าแตนเนี่ยอยากคุยกับแม่ของน้องชมพู่มากนะ อยากจะบอกอะไร อยากจะคุยอะไรด้วยเนี่ยแต่ตอนนี้ทำได้แค่บอกผ่านยายไป นะ
ขนาดจะไปคำชโนธเนี่ย แล้วได้พระมาเนี่ยอยากจะเอาไปให้น้องสาว ก็ยังต้องฝากแม่เอาไปให้ ฝากคุณยายน้องชมพู่เอาไปให้ อืม ค่ะ
แตนบอกว่า ถ้าจะฝากไปถึงคุณแม่น้องชมพู่ได้เนี่ยนะ
ก็อยากจะฝากให้ตั้งสติ อยากให้คิดให้รอบคอบ ให้คิดถึงความเป็นพี่เป็นน้องกันอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมอยากให้คนในครอบครัวสามัคคีกันเหมือนเดิม
ไปหาพระหาอะไรเพื่อนบอกว่ามีเคราะห์มีอะไรแล้วก็ไปทำบุญสะดอกเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยมันก็สบายใจขึ้น

ยังไม่ได้คุยแต่ก็คุยผ่านแม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็คุยประมาณนั้นแหละ

ถึงน้องไหมตอนเนี้ย ก็ทำอะไรก็คิดให้ดีๆ
ให้นึกถึงความความความรักในครอบครัวอะไรเงี้ยมากกว่า มันเป็นไปได้ไหมพอที่เราจะมานั่งคุยกันมีพ่อมีแม่
ก็เป็นไปได้ถ้าเขาคุย ใช่ทุกครั้งทุกครั้งก็แม่แม่แม่ของคือยายเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าป้าพยายามคุยทุกครั้ง อยากคุยกัน
แต่นั้นก็คำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยป้าก็เลยบอกแม่ว่าก็ป้าพักแล้วนะ
เพราะป้าคุยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้น้องนึกถึงว่าเราเรารักกันเราอะไรเงี้ยมันสามัคคีกันเหมือนแต่ก่อนเนี่ย
แล้วก็ทำอะไรให้คิดดีๆดำได้ไม่เป็นไร ป้าก็บอกไม่เป็นไร แต่ คนละฟากอย่างเงี้ย
ดำตามหลังกันยังได้เลย ไม่เป็นไร อืม โอเคโอเค เพราะลุงบอกว่าคนคนละฝั่งก็ได้อะไรเงี้ย
แต่ป้าแตนแต่ป้าเป็นพี่ไงป้าได้แต่ว่าความรู้สึกของลุงก็อีกอย่างหนึ่งนะ
แต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ให้น้อง สรุปวันนี้นะครับในจุดที่ลุงพลป้าแตนมาช่วยกันลงแขกดำนาเนี่ย
เป็นกิจกรรมที่ทางจังหวัดมุกดาหารเขาจัดขึ้นก็จัดขึ้นหลายพื้นที่แล้วฮะ
แต่วันนี้มาที่บ้านกกอกที่ตะมนต์กกตูมนะ นาที่มาช่วยกันลงแขกดำนาตรงนี้ที่รองผู้ราชการจังหวัดมุกดาหารมาเนี่ย
ลุงพลกับป้าแตนมาด้วยเนี่ยเป็นนาของนางลำพูนนะฮะ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันเยอะนะถามว่าเอาแล้วคุณแม่น้องชมพู่ล่ะ
ไปดำนานะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะภาพเนี้ยเห็นไหมนะครับเวลาเกลียวกันนี่แหละ
แต่ว่าไปคนละจุดเพราะว่าไปดำนาที่ที่นาของคุณพ่อของคุณแม่คุณพ่อกับคุณแม่
ก็คือตาชาญกับยายสมควรนะยายกับตาน้องชมพู่
ช่วงเช้าวันนี้นะเวลาเดียวกันเลย ลงแขกดำนาคนละจุด
แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกฮะก็ไม่ได้หมายความว่า
เขาจะไม่อยากเจอหน้าอะไรกันก็ได้มันภารกิจของที่นามันคนละจุดก็แค่นั้นเอง
แต่เราก็ได้เห็นความรู้สึกของทางลุงพลกับป้าแตนไปแล้ว
ว่าทั้งคู่ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ความรู้สึกดีของคนในครอบครัวกลับคืนมาเหมือนเดิม
ก็พร้อมที่จะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
ทีนี้ค่ะถ้าถามว่าจุดที่ลุงพลกับป้าแตนและชาวบ้านกกอกที่เขาไปดำนากัน
ที่คุณภาคภูมิบอกที่เป็นนาของนางลำพูนเนี่ยนะ
กับจุดที่พ่อแม่ของน้องชมพู่ไปดำนาที่พื้นที่นาของตายายเนี่ยห่างกันไหม
นี่ค่ะเราทำเป็นแผนที่ให้ดูเลยห่างกันประมาณหนึ่งจุดสองกิโลเมตรนะคะ
ก็ถือว่าไม่ไกลกันมากถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าแล้วทำไม พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไม่ไปร่วมกับชาวบ้านเขาล่ะ
จะได้ไปเจอลุงพลไปเจอป้าแตนไหนก็ไหนเผื่อได้มีโอกาสคุยกัน
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
คุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าไม่ใช่เพราะไม่อยากไปเจอหน้าลุงพลกับป้าแตนนะ
แต่แม่มีเหตุผลของแม่คือเช้าวันนี้ค่ะพ่อแม่ของน้องชมพู่ตาชาญยายสมควร
ณแต่ก็ไปดำนาด้วยกันนะคะทั้งหมดก็ช่วยกันดำนาตั้งแต่เช้าจนสายอะค่ะ
พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็ขอตัวกลับก่อนเพราะว่ามีช่างรถไถเข้ามาดูรถไถให้พ่อ
พอดูรถไถเสร็จพ่อแม่ของน้องชมพู่ก็กลับไปดำนาต่อจนถึงห้าโมงเย็น ทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ของน้องชมพู่ค่ะคุณ
ในเรื่องของความตั้งใจ แต่ลีลาอาจจะต้องฝึกอีกหน่อย
แต่ก็ตั้งใจนี่ไงอยากจะช่วย ได้คุณแม่ช่วยสอน
ใช่ค่ะนาริสก็ไปช่วย แม่ก็บอกนี่ทำอย่างนี้สิลูกนี่เห็นไหม
ต้องอย่างนี้ ก็ไปช่วยกันดำนา ก็แม่ของน้องชมพู่บอกว่าไหนไหน
จะมาคุยกับแม่ช่วยแม่ดำนาก่อน ช่วยก่อน ต้องช่วยกันหน่อย
ต้องช่วยนี่นะคะ ได้ข่าวนาริสก็มาด้วยไม่ใช่เหรอ
คะ อ่าไหนอันนี้จิรายุทธ์นะนี่นาริสนาริสจะพลาดได้ไงคะ
แม่บอกไปกินข้าวบ้านแม่ทั้งหลายมื้อมาช่วยดำนาหน่อยสิ
นาริสบอกผมทำทุกอย่างแล้วดำนาก็ต้องดำนาก็ต้องไปช่วยนี่ค่ะ
ก็ช่วยกันบอกว่าเห็นจิรายุทธ์กับนฤทธิ์ ฟาดตรงนี้แล้วก่อนที่จะปักจะดำเนี่ย
อยากจะเอาต้นข้าวฟาดสองคนนี้เหลือเกินอะไรมันจะนุ่มนิ่มอะไรขนาดนี้
คนไม่เคยอะเนาะแต่ก็ถือว่าความตั้งใจคือเต็มร้อยแหละ
แต่ ทำต้อง ต้อง ต้องลองฝึกฮะสัก แป๊บเดียวก็ก็คล่องฮะ ก็ไป ช่วยนี่ ไงนี่ไงใช่
ถ้าคนใหม่ก็ต้องฝึกกันหน่อย ก็ต้องให้อยู่ต่ออีกสักเดือนหนึ่งที่บ้านกกอก
อันนี้คล่องเลยดำนาเองได้เลย
คุณแม่ของน้องชมพู่บอกแบบนี้นะคะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยที่ไม่ไปดำนาร่วมกับลุงพลกับป้าแตน
รวมถึงคนในพื้นที่ที่เขาไปร่วมดำนากับรองผู้ว่าเนี่ยนะ
เพราะว่าตามประเพณีแล้วการดำนาครั้งแรกลูกต้องมาช่วยพ่อแม่ดำนา
เพราะถือว่าเป็นผู้มีพระคุณนาแปลงนี้ที่บ้านสูบน้ำเตรียมรอเอาไว้หลายวันแล้ว
ถ้าไม่ดำนาวันนี้น้ำแห้งแล้วก็จะดำนาไม่ทัน
คือวันนี้คือแม่เตรียมที่จะดำนากันตรงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นค่ะ
ไม่รู้ว่าทางรองผู้ว่าเขาจะจัดกิจกรรมกันในวันเดียวกัน
ซึ่งเป็นนาของคุณป้าท่านหนึ่ง คนละแปลงแม่บอกไม่รู้ว่ามันจะเออวันเดียวกันพอดี
ต้นดำนาเนี่ยมันต้องที่นาพ่อของกับพ่อกับแม่ก่อน
ผู้มีพระคุณก่อนแม่ของน้องชมพู่บอกแบบนี้
คือเพิ่งจะมีประกาศเสียงตามสายเมื่อวานนี้เองว่ารองผู้ว่าจะมาดำนาที่หมู่บ้านนะ
เชิญชวนคนในหมู่บ้านกกอกไปร่วมกันดำนานะ
แต่แม่บอกว่าอ้าวแม่ก็เตรียมจะดำนาในที่นาของคุณตาคุณยายแล้วเอายังไงดีวันเดียวกันเลย
แม่ก็เลยตัดสินใจดำนาในที่ดินของตาชาญกับยายสมควรนะคะ
นี่ค่ะแม่บอกว่าคือไม่ใช่ว่าไม่อยากเจอลุงพลกับป้าแตนนะ
แต่นี่ไงเหตุผลของแม่ก็คือคือแม่ตั้งใจกันเอาไว้อยู่แล้วว่าจะดำนาในผืนดินที่ผืนนาที่มีพระคุณ
แม่ต้องดำช่วยตากับยายค่ะเพราะว่ายากับตากับยายไม่มีใครช่วยเลย

ค่ะ แม่แม่ทำนากับตายาย แล้ววันนี้คือเป็นวันแรกเหมือนกันที่เราดำนา

ไม่ค่ะ คือเราสูบน้ำไว้ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะประกาศว่าผู้ว่าจะมาแล้ว
ถ้าเราสูบน้ำแล้วเราเราไม่มาดำน่ะ น้ำก็จะแห้งเปล่าๆเสียเงินเปล่าๆค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าแม่ไม่อยากไปเจอหน้าลุงพล ไม่หรอกค่ะคือ ถ้าดู

ก็พร้อมที่จะคุยกันอยากให้ความรู้สึกของคนในครอบครัว
กลับมาเหมือนเดิมครับแม่น้องชมพู่ว่ายังไง
แม่บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นค่ะเพราะแม่เองไม่อยากไปก้าวไก่ความรู้สึกของใคร
ที่ลุงพลออกมาให้สัมภาษณ์หรือว่าที่ป้าแตนบอกว่ายังรักยังเป็นห่วงอยู่เนี่ยนะ
ก็ที่ป้าแตนบอกว่าขนาดตั้งใจจะเอาพระมาฝากเนี่ยนะครับ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับพระที่ป้าแตนบอกนะ อืม
ที่จะเอามาฝากอะแต่ก็รับรู้ถึงความรู้สึกของป้าแตนนั่นแหละ
เพราะว่าเป็นพี่สาวแท้ก็ย่อมเป็นห่วงน้องสาว
ส่วนลุงพลเนี่ย ลุงพลก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ว่า
คือถ้าลุงพลถูกออกไม้จับถือว่าเป็นแพ้แน่นอน
แม่บอกว่าประเด็นนี้แม่ไม่แสดงความคิดเห็นอีกนั่นแหละ
ก็ปล่อยให้เป็นการทำงานของตำรวจก็แล้วกัน
เพราะถ้าตำรวจจะออกหมายจับใครก็ต้องมีหลักฐาน
มันมีประโยคนึงตอนระหว่างดำนา
นักข่าวถามลุงพลแกน้ำตาซึมเลยนะแม่
แกบอกว่าเป็นห่วงแม่แล้วก็ครอบครัวน้อง

แต่เวลามันต้องใช้การเวลาเยียวยา

สำหรับแม่นะแม่เป็นห่วงตากับยายมากกว่าเพราะว่าแก่แล้วแล้วดำนากันสองคนอะ
ลุงพลกับป้าแตนเขาพูดแสดงความเป็นห่วงว่ายังเป็นห่วงแม่
ของความรู้สึกแม่แบบเจอในคิดถึงแม่ก็น้ำตาไหลตลอด
แม่จะจะบอกยังไงดีแม่ อืมบอกยังไงดี
ไม่บอกอะไรดีกว่านะ รับรับความห่วงใยเขาไว้ไหมคะ
ก็รับค่ะ ป้าแตนบอกว่ายังยังไงก็คือแม่ก็คือน้อง
ไปไหนมาไหนก็ยังคิดถึงน้องขนาดไปไหว้พระที่คำชโนธ
ก็ยังเอาพระมาฝากแม่ จริงไหมแม่ อืม แม่ยังไม่เห็นค่ะ
แต่ถ้าฝากจริงจริงก็ดีอยู่ค่ะก็ถือว่าอะไรอะ
มันแสดงถึงความเป็นมิตรกันอยู่เป็นพี่น้องกันอยู่
แต่ตอนนี้แม่ยังไม่เห็นพระค่ะ อืม แล้วก็กรณีเรื่องการสาบาน
ที่ก่อนหน้านี้เคยพูดว่าจะไปสาบานกันทั้งบ้าน อันนี้ยาย
ยายตอนแรกก็เริ่มจากลุงพลนั่นแหละที่ชวนสาบานแต่ยายก็บอกว่า
ถ้าสาบานอะยายจะให้ไปสาบานกันทุกคนที่เป็นพี่น้องกันอืม
ตอนนี้น้าฝนยังไม่ว่างค่ะ น้าฝนเขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์
ก็เหลือน้าฝนคนเดียวที่ยังไม่ว่าง ถ้าไปก็น่าจะไปพร้อมกัน
แต่ตอนนี้มันติดดำนาอยู่ไม่รู้ยายจะว่ายังไงต่อเรื่องนี้
คุณแม่น้องชมพู่ก็ยืนยันนะว่ายังไงก็ไม่เชื่อว่าลูกสาวเนี่ย
จะเดินพลัดหลงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเดินขึ้นไปเองแล้วไปเสียชีวิต
อยู่ที่นั่นค่ะนะเพราะว่าสิ่งต่างที่เจอนะเรื่องของกาง
เกงรองเท้าแตะอะไรพวกนี้มันก็มีอะไรให้คิดได้ไปเยอะแยะไปหมด
นอกจากเรื่องของตัวเด็กเองที่ก็ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้

เมื่อวานนี้มันมีความชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือผลการชนะสูตร
ในครั้งที่สองของศพน้องชมพู่จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ที่เคยบอกเอาไว้ว่า มีร่องรอยตามร่างกายแล้วก็อวัยวะเพศ
แต่เมื่อวานในที่ประชุมคณะกรรมธิการด้านกฎหมายแล้วก็สิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนรัศดร
ที่เชิญตำรวจมาเชิญแพทย์นิติเวศมามาพูดเรื่องไปละม่งละเมิด
ขัดหลักสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าเรื่องการทำคดีน้องชมพู่ในพื้นที่เนี่ย
ทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่า
ไอ้ร่องรอยที่เจอตามร่างกายแล้วก็อวัยวะเพศของเด็กเนี่ย
มันอาจจะเกิดจากในช่วงเวลาของการเคลื่อนย้ายศพก็ได้

หรือว่าการผ่าศพก็ได้ไม่ได้หมายความว่ามีคนมาทำร้าย
ซึ่งก็จะไปสอดคล้องต้องกันกับครั้งแรกของ
นิติเวชของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลรัชธานี
ทีนี้อ้าวนั่นเท่ากับว่า
ถ้าไม่มีใครทำร้ายเด็กเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งไว้

คือหนึ่งเด็กเดินขึ้นไปเอง
กับสองมีคนพาเด็กขึ้นไปในขณะที่ยังปกติอยู่
แล้วไปปล่อยทิ้งไว้จนเด็กเสียชีวิต

ไปคุยกับนายแพทย์พานุวัฒน์ชุติวงศ์
หัวหน้าภาควิชานิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลจุลาลงกรหนึ่งในตัวแทนของ
ราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทย
ที่เมื่อวานนี้ก็ไปร่วมการหารือ
ไปประชุมกับคณะกรรมธิการกฎหมาย
และสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
คุณหมอพานุวัฒน์บอกว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ผลการผ่าชนะสูตรครั้งแรก
พบว่าไม่มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ผลการผ่าชนะสูตรครั้งที่สองพบว่า
มีร่องรอยที่อวัยวเพศ ทำให้ผลของการชนะสูตรพลิกศพเนี่ย
มันเปลี่ยน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการระบุในใบแจ้งตายให้กับญาติ

แต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวเพศ
ทำให้ญาติและบุคคลทั่วไปเนี่ยคิดไปแล้วในตอนนั้น
ว่าน้องชมพู่จะต้องถูกบุคคลอื่นทำให้เสียชีวิต
อันนี้คุณหมอกำลังไล่ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะ
ครั้งแรกบอกว่าไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศทำร้ายร่างกาย
ครั้งที่สองพอออกมาบอกว่าเจอร่องรอยที่ร่างกายกับอวัยวเพศ
แต่ไม่ได้ระบุว่าจะโดนอะไรทำอะไรแต่ทีเนี้ยตอนนั้นเนี่ย
ญาติหรือว่าบุคคลทั่วไปคิดไปแล้วว่าเอออย่างนี้เด็กต้องถูกบุคคลอื่นทำให้เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ แต่พอมามีผลออกมาเมื่อวานนี้อีกทีนึงว่าอ๋ออาจจะเกิดจากการเคลื่อนย้ายศพอย่างเงี้ย
ทีนี้มันก็เลยกลายว่ามันก็กลับไปอีกอย่างหนึ่ง
ซึ่งคุณหมอพานุวัฒน์บอกว่าในความเป็นจริงแล้วบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันก็เป็นบาดแผล ที่อาจจะเป็นบาดแผลที่เกิดหลังเสียชีวิตก็ได้
เกิดขึ้นจากการชนะสูตรครั้งแรก ซึ่งผู้ที่ผ่าชนะสูตรครั้งที่สองนั้น
อาจจะยังไม่ได้ระบุออกมาอย่างชัดเจนก็ได้
เพราะฉะนั้น ผู้ที่ผ่าชนะสูตรครั้งที่สองเนี่ยควรจะนำผลการตรวจครั้งแรกมาเปรียบเทียบ
แล้วก็เทียบเคียงด้วยเพื่อให้เกิดความแม่นยำก่อนจะออกผลชนะสูตรครั้งที่สอง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่ทราบสาเหตุการตายเนี่ย ปกติทั่วไปแล้วนะครับ
นายแพทย์พนุวัฒน์บอกว่าเขาจะไม่มีการระบุในใบแจ้งตายถึงร่องรอยหรือว่าบาดแผลอะไร
แต่จะระบุในใบการตรวจชนะสูตรอย่างละเอียด
ตรงนี้ก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ญาติหรือครอบครัวเข้าใจแล้วก็ฝังใจไปแล้ว
ว่ามีคนทำให้น้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิต

เพราะฉะนั้นครั้งที่สองมีโอกาสที่จะแปลผลที่อาจจะไม่เหมือนครั้งแรก
แต่ว่าผลที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงหลังตายแล้วทำให้เราแปลผลผิดไปได้
คือผมก็ยังเจอหลายครั้งนะครับที่บางครั้งเนี่ย ศพจากวันแรกเนี่ยเราไม่เห็นแผลอะไรชัดเจน
แต่พอมาอยู่ที่ห้องผ่าศพเนี่ยเฮ้ยแผลนี้มันโผล่ขึ้นมาได้ยังไง
แผนนี้มันชัดเจนขึ้นมาได้ไงจริงๆมันไม่มี
เพราะฉะนั้นจริงถ้าจะเอาให้มันถูกต้องมันต้องเทียบกับของแรกที่เจอและของที่สองที่เจอนะครับ
ครั้งหลังเนี่ยมันไม่มีที่เหมือนครั้งแรกเนี่ยมันก็เป็นไปได้สูงครับที่ว่ามันจะเกิดจากจากการเปลี่ยนแปลง
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันว่าถ้าเกิดการผ่าชันสูตรศพแล้วเราได้พฤติการที่บอกว่าเหตุการณ์ตายนั้นเกิดจากอะไร
มันจะนำไปสู่การสืบสวนสอบสวน นะครับเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยมีมีความสำคัญเพราะฉะนั้น การสรุปผลที่มันมีความย้อนแย้งกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมันจะเริ่ม สับสนแล้วครับว่าจะไปทางไหน
เนี่ยฮะตรงนี้ปัญหา มันก็เลย เกิดไงเพราะ ว่าถ้าตามหลักคดีทั่วไป ของ เทพเทวา ต่างๆ ที่ ลักษณะ
ถ้ามีการชนะสูตรศพของผู้ที่เขาเสียชีวิตใช่ไหมอย่างมีเงื่อนงำ
ครั้งแรกญาติยังติดใจอยู่ก็ส่งไปตรวจพิสูจน์ครั้งที่สอง
ที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งแต่คุณหมอพนุวัฒน์บอกว่า
ถ้าครั้งที่สองเนี่ยแล้วก็ยังระบุสาเหตุการตายไม่ได้
ส่วน มากเขา จะไม่ระบุ ร่องรอย ว่าเกิด มีอะไรพบอะไรในร่างกายบ้าง นั้น เลือดอะไรที่มันเจอตามตำราที่มันควรจะเจอ ตำรา
กว่าจะมีผลอย่างละเอียดแท้จริงออกมาค่ะทีนี้พอน้องชมพู่เนี่ย
ครั้งที่สองผลการชนะสูตรก็ยังหาสาเหตุระบุสาเหตุการตายไม่ได้
แต่แพทย์ไประบุว่ามีร่องรอยตามร่างกายและอวัยวเพศ
อืมก็เลยเกิดทำให้มีการตีความกันไปต่างต่างนานาว่าคืออะไร
แล้วเกิดความเข้าใจผิดได้ด้วย แล้วพอมาวันนี้
มาบอกว่าอ๋อน่าจะเป็นร่องรอยจากเวลาเคลื่อนย้ายศพ
หรือว่าผ่าศพครั้งแรกก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ทีนี้
แต่ความฝังใจมันฝังใจไปแล้วไงซึ่งจากนี้ไปจะแก้ปัญหายังไง
ถ้าโดยภาพรวมนะฮะนายแพทย์พนุวัฒน์บอกว่า
จากนี้ไปถ้าต้องผ่าครั้งที่สองเนี่ยก็ต้องทำในรูปแบบของคณะกรรมการแล้ว
อาจจะเป็นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
แล้วก็สรุปผลครั้งที่สองออกมาแล้วมันย้อนแย้งกับครั้งที่หนึ่ง
ทีนี้มันเดี๋ยวมันจะยุ่งค่ะครั้งที่สองควรทำเป็นรูปแบบคณะกรรมการแล้ว
ครับ ดังนั้นนะคะก็ถ้าอ้างอิงจากผลชนสูตรทั้งสองแห่ง
จากการประชุมร่วมกันกับคณะกรรมธิการกฎหมายสภาผู้แทนรัศดร
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามีความเป็นไปได้สองอย่างคือหนึ่งน้องชมพู่เดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟแล้วเสียชีวิต
หรือสองมีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปขณะที่น้องยังมีชีวิตไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟจนน้องเสียชีวิต
ครับ อืม เราไปถามลุงพล ว่าลุงพลมีความคิดเห็นว่ายังไงโดยเฉพาะประเด็นที่ว่าถ้าน้องชมพู่เดินขึ้นไปเอง
เออแล้วเสียชีวิตลุงพลคิดยังไงลุงพลบอกว่าตอบยากครับลุงพลบอกตอบยากจริง
ทีนี้ค่ะก็เลยถามไปว่าอ้าวแล้วถ้ามันมันไม่มีข้อสรุปแบบนี้แล้วไปไปมามากลายเป็นว่ามาตกอยู่ที่ลุงพล
ครับเออลุงพลจะจะทำยังไงลุงพลบอกว่าถ้าหลักฐานมันยังไม่ชัดแบบนี้
แล้วกลายเป็นว่ามาตกอยู่ที่ลุงพลก็คือการจับแพ้นะสิตอบง่ายเลยก็คือการจับแพ้นะสิ
เป็นไปได้ยากครับเพราะว่าที่ภูเหล็กไฟที่ว่าน้องไปเสียมันอยู่สูงเกิน
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่านั้นมันก็พอทำใจได้ครับ
ส่วนตัวลุงพลเองมองว่าน้องเนี่ย มีคนทำให้พาไปให้เสียชีวิตหรือว่าอะไร
ตอบยากครับ ตอบยาก เพราะว่าเราไม่เห็นว่า มันเกิดอะไรขึ้นครับตอบยาก
ถ้าสุดท้ายแล้วมันมันมาลงที่ลุงลุง จะทำยังไงครับ ก็ผมก็ ก็ยังเชื่อว่าถ้าเกิด
อะไรต่างที่มันลงมาลงที่ผมผมก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่คงทำ ทำไม่ถูกแล้วแหละ
จากถามลุงพลไปถามป้าแตน ครับ ว่าป้าแตนคิดยังไง
ที่มีการพูดว่าเป็นไปได้นะที่น้องชมพู่อาจจะเดินขึ้นไปเอง
บนภูเหล็กไฟจนเสียชีวิตเนี่ยป้าแตนบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่น่าจะขึ้นไปได้อะอายุแค่สามขวบเด็กผู้หญิงด้วย
ตรงนั้นมันสูงมากนะขนาดป้าแตนคือคนในพื้นที่ยังบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้
แตนบอกว่ายังไงก็มั่นใจว่าตำรวจทำงานต่อแล้วจะคลี่คลายคดีได้แน่
แต่ถ้าตำรวจมาจับลุงพลป้าแตนก็บอกได้คำเดียวเหมือนกัน
บอกเหมือนลุงพลนั่นแหละว่าถ้าไปมาสรุปแล้วมาจับลุงพลเฉยเลยเนี่ยนะ

หมอเพิ่งบอกว่าเหมือนกับน้องขาดอาหารแล้วตายไปเองใช่ไหม
อันนี้ป้าก็ถ้าหมอว่าอย่างนั้นก็ว่าตามหมอ
แต่ว่าป้าก็ตรงที่ว่าแล้วทำไมเสื้อคือน้องเปลือยน่ะ
เปลือยแล้วก็เสื้อมันไม่เห็นแล้วก็มันสูงเกินที่เด็กเล็กจะขึ้นไปได้
โดยที่ป้าแตนเคยเลี้ยงน้องมาเนี่ยน้องเคยปีนป่ายหรือปีนอะไรขึ้นบันไดหรืออะไรสูงไหม
ไม่จ้ะถ้าถ้าขึ้นบันไดปั๊บถ้ามันสูงก็พักหนึ่งสองพักอย่างเงี้ย
มันจะบอกมันจะหยุดแล้วป้าก็มาคิดเมื่อวานนี้ที่เพื่อนเพื่อนถามมานะ
ป้าก็ว่าถ้าน้องอดอาหารก็ยังว่าถ้าหมอบอกเนอะน้องอาจจะไม่ได้กินอาหาร
แต่ว่าถ้าจะไปอดข้างบนต้องมีคนเอาไป พาขึ้นไปนั่นแหละ
มันถึงจะขึ้นไปข้างบนได้ หรือไปปล่อยทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย
พาขึ้นไปแล้วก็ไปปล่อยอะไรอย่างเงี้น้องก็เดินตรงนั้นมันจะ
ไม่สูงมากนะมันจะเรียบอันนี้ที่เราขึ้นไปดูนะ
ยังเชื่อมั่นการทำงานของตำรวจไหมครับ ก็
ก็เชื่อนะ เพราะท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่
แต่ถ้าหวยมาออกที่ลุงพลอะ
ป้าก็บอกก็อย่างเดียวว่าแพ้ จริง

ทีนี้ค่ะไหนก็ได้คุยกับป้าแตนนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามประเด็นนี้
มีข้อมูลในลักษณะที่ว่า สิบสอง พฤษภาคม
หลังจากน้องชมพู่หายตัวไปก่อนที่จะพบศพน้องชมพู่
มีคนได้ยินเสียงหมาเห่าตอนดึกนะคะแถ
แถวสวนยางพาราข้างบ้านลุงพล

เอ๊ะหรือว่าคนร้ายที่แอบเอาตัวน้องชมพู่ไป
เอาตัวมาส่งในคืนนั้นหรือเปล่า
หรืออาจจะมีคนร้ายพยายามจะทำอะไรจะหลบหนีในช่วงเวลานั้นหรือเปล่า
เพราะว่าแปลกมากอยู่ดีดีหมาเห่ากลางดึก ป้าแตนก็เลยตอบว่า
เรื่องเสียงหมาเห่าเนี่ยค่ะหมาเห่าจริงแต่หมามันก็เห่าทั่วไป
มันก็เห่าเป็นปกติวันนั้นชาวบ้านมาช่วยกันตามหาน้องชมพู่
ก็มากันเยอะหมามันก็เห่าถ้ามันมีคนร้ายจริงในช่วงเวลานั้นน่ะต้องมีคนเห็นแล้ว
เพราะสิบสองพฤษภาคมยังเป็นช่วงที่คนในพื้นที่วุ่นตามหาน้องชมพู่กันทุกซอกทุกมุม
ก็เลยเรื่องหมาเห่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่คนพูดกันปากต่อปากพูดกันไปต่อต่อต่อกัน
ก็เหมือนกับเป็นจินตนาการก็เลยกลายเป็นการตั้งข้อสังเกต
มีวันหนึ่งอยู่ที่ที่หมาเห่าแล้วหน้าบ้านป้าก็ก็คืออยู่กับ มันดึกแล้วนะมันมืดแล้วป้าก็ เหมือนมามองมองดูอยู่แต่หมามันก็เห่าไปทางบ้านพ่อแบม
แล้วมันก็หายไปเลยไง อ่าอ่าแล้วแล้วเห็นมีมีการถามกันไหมว่าที่หมาเห่าเนี่ยเพราะว่าป้าน่ะคิดว่าเอออาจจะมีคนเอาหลานมาคืน ป้าไม่ได้พูดเรื่องนี้ อ๋อถ้าเป็นสงสัยเป็นชาวบ้านเมาส์กันเหรอ ไม่ได้ไม่ได้คุยเรื่องนั้นนะ ใช่ น่าก็จะเป็นอย่างนั้นนะถ้าถ้าตั้งกลุ่มเมาส์กันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าปากต่อปากอะไรอย่างนี้มาเราก็ไม่รู้เหมือนกัน

ไม่รู้ว่าดึกไม่ดึกเนี่ยมันมืดแล้วนะแต่
ก็หายไป ค่ะ ทีนี้พอประเด็นมันเริ่มตีวงแคบมาที่ว่า ไม่มีใครทำ
ร้ายเด็กจนเสียชีวิตแล้วเอาศพขึ้นไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ
เด็กจะเดินขึ้นไปเองได้หรือไม่เนี่ยโอ้โห คุยกันได้ทั้งวันอะ
เรื่องเนี้ย ใช่ไหมต่างคนก็ต่างความคิดเห็น จริงค่ะ ค่ะ
คนที่เคยสัมผัสพื้นที่เขาก็จะมีความคิดเห็นของเขาในมุมที่ว่าเฮ้ย
มันจะเป็นไปได้แบบไหนยากยากง่ายขนาดไหน
ท่านผู้ชมครับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
หมอปลาเนี่ยเคยไปที่บ้านกกอกมาแล้วเคยขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้ว

ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องเนี้ย
เป็นไปได้หรือไม่ที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นไป
พลัดหลงขึ้นไปหรือว่าจะตามสุนัขไปก็แล้วแต่
โอ้โหหมอปลานี่สายหัวเลยบอกไม่ได้อะ
ไม่มีทางหมอปลาบอกโอ้โหไม่มีทางผมไม่เชื่อ
เพราะผมเคยเดินขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้วหมอปลาบอกว่า
สันนิษฐานนี้นะที่ว่าน้องชมพู่จะเดินขึ้นเขาไปเอง
แล้วไปเสียชีวิตเองเนี่ยมันค้านกับความรู้สึกของเขา
เป็นอย่างมากฟันทงแบบขอฟันเปรี้ยงเลยว่า
ไม่มีทางที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเองได้
และไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนก็ตามหมอปลาเชื่อว่า
ให้โตกว่าน้องชมพู่ก็ไม่มีทางเดินขึ้นไปได้
โดยเฉพาะถ้าเป็นการเดินตามลำพัง ถ้ามีผู้ใหญ่ไปด้วยเนี่ย
อันนี้อาจจะได้ ค่อยกันพาเดินขึ้นไป
จูงขึ้นไปอุ้มขึ้นไปอันนี้ได้นะครับ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นี่ฮะ เมื่อสิบเก้า มิถุนายน
ช่วงนั้นเนี่ยหมอปลานะฮะเคยเดินทางไปที่บ้านกกอกนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปสำรวจพื้นที่ภูเหล็กไฟ
คุณตินะ กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็ขึ้นไปด้วย
หมอปลานี่บอกว่าโอ้โหหอบแฮกเลย
วันนั้นยังให้สัมภาษณ์กับติอะบอกว่าโอ้โหผมมาเนี่ย
มั่นใจเลยว่าไม่มีทางที่เด็กเนี่ยจะเดินขึ้นมาเองได้แน่นะครับ
แล้วก็มั่นใจว่าน้องไม่ได้ถูกทำร้ายแถวภูเหล็กไฟ
เชื่อว่าต้องมีคนทำร้ายแล้วก็ ต้องเอาศพขึ้นมาทิ้งอะไรแบบนี้
อันนี้หมอปลาตอนนั้นน่ะนะแล้วก็ยังพูดว่าเออถ้าใครคิดว่า
มันเดินขึ้นมาง่ายเนี่ยอยากให้มาสัมผัสพื้นที่ด้วยตัวเองก่อน
มาดูด้วยตัวเองก่อนว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะ
ทีนี้มันมีเรื่องของ เส้นผมของน้องชมพู่นะที่บอกว่ามีบางส่วนเนี่ย
ถูกตัดออกไปมันจะเป็นไปได้ไหมที่คนที่ทำร้ายน้องชมพู่เนี่ย
โยงใยเกี่ยวเรื่องของศัยศาสตร์หมอปลาก็ไม่เชื่อตรงนี้นะฮะ
เชื่อว่ามันน่าจะเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นกันไปด้วยเปื่อยทั่วไปอะไรมากกว่า
ไม่น่าจะใช่นะสุดท้ายหมอปลาก็ยังยืนยันกับเราเหมือนเดิมนะครับ
วันนี้ที่ให้สัมภาษณ์เรานะฮะ ขอยืนยันเหมือนเดิมที่เคยพูดเอาไว้
ยังเชื่อว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เป็นผู้บริสุทธิ์
และหมอปลายังขอยืนข้างลุงพล ไม่ว่ากระแสสังคมจะเป็นอย่างไรก็ตาม
และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็พร้อมจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือลุงพลอย่างแน่นอน
ผมอยากจะให้คนที่สรุปนะครับว่าน้องชมพู่เนี่ยเดินขึ้นไปตายเองได้เนี่ย
อยากให้คนพวกเนี้ย ลงพื้นที่ เดินดูครับ ว่าถ้าเราเป็นเด็กอะครับ
เราจะเดินขึ้นไปไหม หรือเราเอาเด็กสามถึงสี่ขวบก็ได้
หรือเจ็ดขวบก็ได้ให้ใหญ่กว่านั้นนิดหนึ่งอะ เดินสิครับ ได้ไหม
แล้วคุณจะรู้เลยว่า เด็กไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปบนนั้นได้
เพราะในตัวผมเองอะเคยขึ้นไปแล้วหนึ่งครั้ง หอบแดกครับ
เกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์นะครับ ผมกล้าบอกเลยว่ามันไม่มีหรอก
และสุดท้ายเนี่ยผมยังเชื่อมั่นในตัวลุงพล
ว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ไอ้คนที่โทษลุงพลทั้งหลายแหล่น่ะ

ผมอยากให้ทุกคนนะสังเกตพฤติกรรมของคนพวกนั้นนะครับ

ร้อนลนและยังจะบอกว่าผมจะยืนข้างลุงพล
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับลุงพลอะ

ใช่ค่ะหมอปลายังยืนยันเหมือนเดิม
ที่เคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราไว้นะคะ
ว่าสุดท้ายยังไงเราก็ต้องรอฟังตำรวจอะ ใช่ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะมีประเด็นนี้ที่เราอยากจะขยายผลเพิ่มเติมต่อเพราะว่า
ข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากว่าตกลงแล้ววัวกินเสื้อของน้องชมพู่จริงหรือเปล่า
คือประเด็นนี้มันเริ่มต้นจากพรานเด่นนะคะในเด่นที่เป็นพรานป่า
ที่ออกมาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าเชื่อว่ามันเป็นไปได้
ที่น้องชมพู่อาจจะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้น
ครับ พรานเด่นสังเกตเห็น ยอดย่ายอดใบไม้เหมือนกับโดนเด็ดโดนฉีก
รานเด่นบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่น้องชมพู่ขึ้นไปเองไปนั่งอยู่บนนั้น
แล้วกระวนกระวายเด็ดใบไม้ฉีกใบไม้อยู่ตรงนั้น แล้วอาจจะเสียชีวิตอยู่บนนั้น ครับ
ดังนั้นคำถามที่ว่าถ้าน้องขึ้นไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้นแล้วเสื้อผ้าของน้องล่ะ
ทำไมน้องไม่ใส่เสื้อผ้าพรานเด่นก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอากาศมันร้อน
ช่วงวันที่น้องหายตัวไปอากาศโอ้โหอุณหภูมิสี่สิบสององศาเซลเซียส
น้องอาจจะร้อนกระวนกระวายแล้วถอดฉีกเสื้อผ้า
แล้วเสื้อน้องที่ยังหาไม่เจอหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญที่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
รานเด่นบอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวัวกิน

ใช่เพราะวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้มันก็ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้นะ

รานเด่นบอกว่ามันขึ้นได้
แล้วเป็นไปได้ที่มันกินเสื้อเพราะวัวบางทีมันกินทุกอย่าง
โดยเฉพาะอะไรที่เค็มวัวมันกินหมด
จนถึงขั้นแตกประเด็นไปในลักษณะที่ว่า
คนร้ายอาจจะเอาเกลือไปทาเสื้อน้องชมพู่
วัวกินเพื่อทำลายหลักฐานหรือเปล่า
เพราะยังไงถ้าวัวกินไปแล้วมันหาไม่เจอแล้ว

นี่ค่ะมันแตกประเด็นไปได้หลายอย่าง
ดังนั้นคำถามที่ว่าวัวกินเสื้อน้องชมพู่จริงหรือเปล่าเนี่ย
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็เลยขยายผลให้เพิ่มเติมนะคะ

อุ่นอวนวังอายุเจ็ดสิบเป็นชาวบ้านกกอกนะคะ
เมื่อวานนี้นาริสไปคุยมาแล้วรอบนึง
อุ่นก็ยืนยันว่าวัวมันกินเสื้อได้จริง
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกินเสื้อน้องชมพู่นะ
แต่มันกินเสื้อได้
คนทั่วไปอาจจะไม่รู้อาจจะไม่เคยเห็น
แต่ถ้าไปถามคนที่เขาเลี้ยงวัวเนี่ย

โดยเฉพาะเสื้อที่มันมีกลิ่น
กลิ่นเค็มอะไรที่มันมีความเค็มอะค่ะ

แต่ยายบอกว่ายายไม่ได้ฟันทงว่าวัวมันกินเสื้อน้องชมพู่

ยายบอกว่าเป็นไปได้
ยายอุ่นก็เล่าเหตุการณ์ให้นาริสทีมข่าวของเราฟังนะคะ
ว่าครั้งหนึ่งสมัยที่ยายยังสาว
ไปทำงานมาเหงื่อท่วมตัวเลย
ถอดเสื้อพาดเอาไว้ที่ราวตากผ้าข้างบ้าน
จู่วัวที่เคยเลี้ยงไว้ตรงมาดมเสื้อ
งับเสื้อแล้วกินเลยค่ะ ครับ

โชคดีนะตอนนั้นอยู่ใกล้แล้วหันไปเห็น
ก็รีบไปจับเสื้อของตัวเองคือดึงเสื้อออกมาจากปากวัว
แล้วยื้อแย่งเสื้อกับวัวอยู่อะค่ะ
มันก็ยังจะพยายามกินเสื้อ
อุ่นก็ดึงเสื้อจนต้องแบบตีมันอะแล้วพูดกับมันว่า

จนมันยอมปล่อยตีมันจนมันยอมปล่อย

การที่วัวหรือควายจะกินเสื้อน้องชมพู่
ถ้ามันได้กลิ่นเค็มของเหงื่อเนี่ยค่ะ

หรือคนร้ายเอาเสื้อน้องชมพู่ไปโรยเกลือให้มันเค็ม

เอาจริงยายก็อายุเจ็ดสิบแล้วนะ
ยายถามกลับนาริสทีมข่าวของเรานะ

คนร้ายมันจะฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะคิดซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเกลือไปทาเสื้อน้องชมพู่ให้วัวกินทำลายหลักฐานเนี่ย
ตะเซอไว้ยายนะ ไปอันอันเลี้ยงมันมาเนาะไปเลี้ยงแล้วก็มันก็เฮอโอะผลือโอะแล้วก็ ยายก็เอาไปตะไว้แล้วก็มันก็ไปดมมันก็กินเท่าแล้วฮะแต่ยายเห็นไว้ให้ยายก็ตีโอะ โย มันก็ยายก็ไม่แซ่ทืนมันก็คายออกมายาย แล้วยายทำยังไงกับ
พอคุยกับคุณยายเสร็จนะคะ นาริสก็เลยอยากจะทดลองค่ะ ครับ
อยากจะพิสูจน์ข้อสังเกตที่หลายคนบอกว่า
นาริสก็พาวัวตัวหนึ่งนะคะชื่อเจ้าคูณ
นี่ค่ะตัวนี้ค่ะชาวบ้านเลี้ยงไว้นะคะ
สิ่งที่ทดสอบอย่างแรกเลยก็คือ
มันขึ้นไปบนภูเหล็กไฟในจุดที่พบศพน้องชมพู่ได้จริง
หรือเปล่านะคะนี่ค่ะก็ถามเจ้าของวัวตัวนี้แล้วนะ เขาบอก
ว่าเดินขึ้นไม่ได้ ใช่ที่ผ่านมาก็ปล่อยวัวแล้วมันก็ขึ้น อ๋อเหรอ
ไปบนภูเหล็กไฟไปหาย่ากินจริงจริงอืมคือปล่อยมันมันขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวพวกมันก็ลงมาอย่างเงี้เจ้าของวัวบอกค่ะเจ้าของวัว
ยืนยันว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะวัวก็จะขึ้นไปบนเขาถ้ามีเวลา
เป็นวันวันมันก็จะยิ่งขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยอะค่ะอย่างจุดที่เจอ ครับ
ศพน้องชมพู่เจ้าของวัวบอกว่ามันเป็นไปได้มันขึ้นไปถึงจุด
นั้นอะได้จริง เจ้าของยืนยันว่าปกติชาวบ้านก็ปล่อยมันก็ โอ้โห
ขึ้นไปข้างบนสูงสูงนะ เออมันขึ้นไปได้ ใช่ นี่ไงฮะเนี่ย แล้วก็พาเราไปดูเนี่ยเห็นไหม
ค่ะนี่ค่ะ เดินคล่องกว่านาริสอีกนะ วัวเดินไวเลยค่ะ อันนี้คือ
ประเด็นที่ว่ามันขึ้นไปได้ไหมนะคะ ส่วนประเด็นที่ว่ามันกินเสื้อ ครับ
ได้ไหมนะคะเจ้าของวัวบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับวัวแต่ละตัวค่ะ
บางตัวก็กิน บางตัวก็ไม่กิน แต่ถ้ามันมีคราบเหงื่อมีความเค็ม
เค็มก็เป็นไปได้ที่มันจะกินนะคะ ทีนี้นาริสบอกว่าเชื่อ
แล้วจ้าว่าวัวขึ้นไปได้เพราะเจ้าคูณขึ้นไปขนาดนั้น นี่ค่ะ ครับ
ก็เลยขอเจ้าของเจ้าคูณอะนะคะบอกว่าอะพาขึ้นไปเลยไหนไหนก็
ขึ้นไปขนาดนั้นขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเลยนาริสก็ทดลองเดิน
จูงเจ้าคูณค่ะ สี่ร้อยเมตร เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เจ้าคูณขึ้นไปได้จ ครับ อืม
จริงขึ้นไปเรื่อยไม่กลัวไม่เหนื่อยครับเดินด้วยกินด้วยกินไป
เรื่อยด้วยนี่ไงเดินอย่างสบายใจมาก
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าคูณนะครับซึ่งเป็นวัวของชาวบ้าน
ครับจากการทดสอบให้เจ้าคูณนะครับเดินไปกับผมนะครับ
ระยะทางห่างจากบ้านน้องชมพู่นะครับประมาณสี่ร้อยเมตร ลักษณะทาง
เนี่ยเป็นทางลาดชันขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งเจ้าคูณนะครับก็สามารถ
ที่จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่
อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้นะ
ครับที่ชาวบ้านตั้งข้อสันนิษฐานนะครับว่าวัวจะไปกินเสื้อของ
น้องชมพู่นะครับแต่ชาวบ้านก็บอกอีกนะครับว่าความเป็นไป
ได้เนี่ยค่อนข้างน้อยและอาจจะเป็นแค่วัวบางตัวเท่านั้นครับ
ไปไปมามาวัวกลายเป็นแพะ วัวก็เป็นวัวค่ะแต่ว่าเราก็พยายาม
ที่จะไขข้อข้องใจตามข้อมูลของพรานเด่นนะนะ คือเราไม่ได้
หมายความว่าวัวจะทำอะไรเด็กนะเพียงแต่ว่าถ้าเสื้อกล้ามที่
น้องใส่ในวันนั้นที่หายตัวไปแล้วยังหาเสื้อไม่เจอสักที
เป็นไปได้ไหมที่ วัวมันขึ้นไปหาย่ากินแล้วมันจะกินเสื้อ
เข้าไปด้วย ใช่ใช่แล้วก็พยายามจะหาคำตอบให้นะคุณผู้ชมนะ
ชมพู่นะคะครับก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเหมือนกันณแตบอกผมก็
วัวนี่ถ้าจะถามว่าวัวกินเสื้อได้ไหมเนี่ยนะณแตหรือกระแต
คนนี้บอกว่าก็เคยเห็นจริงจริงเคยเห็นกับตาเลยว่าวัวเคี้ยว
เสื้อคนเลยนะคะครับแต่ไม่เคยเห็นว่ามันกลืนเข้าไปนะคะ
ก็อาจจะเห็นแค่แบบมันเคี้ยวเพราะว่ารสชาติมันเค็มไงอืม
สักพักมันก็คายออกมา อืมแต่ถ้าบางอย่าง มันก็กลืนลงไป อ๋อ
ก็มีคนที่เลี้ยงวัวเขาก็ให้ข้อมูลมาทางเฟซบุ๊กเหมือนกัน
บอกว่าเขาก็เคยเห็นบางทีกินพลาสติกกินขยะจนมันตายก็มีนะจนวัวตาย
พอมันหมดรสเค็มที่มันชอบมันก็ขายใช่ไหมก็เป็นไปได้

ถ้าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยไม่เคยเห็นว่ามันมันจะกินแต่มันแค่เคี้ยวเฉย
มันแค่เคี้ยวเอารสชาติความเค็มในในเสื้อเฉย
อาจจะมี ไม่ใช่แค่เสื้ออาจจะเป็น เปรย์ก็ได้ครับ
เป็นเปรย์เป็นผ้าเป็นอย่างอื่นก็ได้มันแค่เคี้ยวแล้วก็มันก็คลายทิ้งนะครับ
ส่วนว่าที่เห็นว่ามันอาจจะกินบ้างก็จะเป็นถุงพลาสติกบ้างนะครับ
แต่ไม่เคยเห็นวัวที่แบบเคี้ยวแล้วกลืนเข้าไปเลย
ไม่มีไม่มีมีแต่เคี้ยวแล้วมันมันคายทิ้งนะครับ
เอาอย่างนี้นะคะเพื่อไขข้อข้องใจนะคะ
เราไปคุยกับนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนหมอล็อตนะคะ
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับวัวควายเอาไว้แบบนี้นะคะครับ
วัวเนี่ยก็อยู่ในประเภทสัตว์เคี้ยวเอื้องหมายความว่า
เวลาที่มันกินอะไรเข้าไปโดยเฉพาะถ้ากินย่าอย่างนี้ค่ะ
มันก็จะสำรอกออกมาเพื่อที่จะเคี้ยวย่าให้ละเอียดขึ้น

วัวเนี่ยชอบความเค็มจริงค่ะ

โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีดินโป่ง

แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือมันชอบกินอะไรเค็มกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยนะ
มันกินขยะกินพลาสติกกินอะไรที่ไปอุดตันอยู่ในกระเพาะ ครับ
กลายเป็นตายเลยเพราะว่าถ่ายไม่ออกก็เป็นไปได้นี่ไงคะ
มีสี่กระเพาะชอบความเค็มต้องการแร่ธาตุนะคะ
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าแล้ววัวกินเสื้อได้ไหม
หมอล็อตบอกว่าถ้าวัวจะตั้งใจกินเสื้อทั้งตัวเลยเนี่ยนะ
มันไม่ได้หรอกคือแบบโอ้โหเห็นเสื้อเค็มเคี้ยวแล้วตั้งใจกินไปแบบ
เสื้อทั้งตัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าถามว่ามันเผลอกินได้ไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากินย่าไปด้วยเสื้ออยู่ตรงนั้นเสือก็เค็มเหมือนกัน
เผลอกินเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะหมอล็อตบอกว่าคือวัวชอบความเค็มก็จริง
แต่มันก็อาจจะแค่งับเลียไม่ได้กินไปทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าวัวก็ขนาดใหญ่อะค่ะวัวจะรู้ว่ากินเสื้อทั้งตัวเนี่ย
ไม่สามารถเคี้ยวแล้วคายแล้วก็สำรอกออกมาแล้วเคี้ยวให้ละเอียดเพิ่มเติมได้ไง
มันจะรู้ดังนั้น ใช่ มันเคี้ยวเอื้องไม่ได้ เสื้อยืดเสื้อเชิดอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ว่าเคี้ยวทีละขย่อนขย่อนแล้วก็ มันทำไม่ได้มันไม่เหมือนเคี้ยวย่า
ดังนั้นวิธีตรวจดูนะคะ ถ้าถามว่าวัวกินเสื้อจริงหรือเปล่า
ไปดูที่มูลวัวค่ะเพราะเสื้อไม่ใช่ย่าไม่ย่อยในกระเพาะ
วัวก็จะถ่ายออกมาเป็นเสื้อค่ะถ้ากินเสื้อเข้าไปอะค่ะหมอล็อตบอกแบบนี้นะคะ ครับ
ถ้ากินเสื้อเข้าไปจริงจะสงสารวัวมากเลยนะคะหมอล็อตบอก
เพราะมันจะป่วยค่ะมันจะถ่ายไม่ออกมันอาจจะไปติดอยู่ในกระเพาะอาหาร
ถ้าติดนานนานวัวตายได้เลยนะคะ ครับ คือเสื้อของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
นี่ก็ไม่ใช่ตัวเล็กใช่ไหม อ่าก็เราก็เพียงแค่พยายามจะหาคำตอบจาก ใช่
การตั้งข้อสันนิษฐานของชาวบ้านในพื้นที่อะนะ นะท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าย้อนมาดูเรื่องของ ใช่ค่ะ
สภาพศพของน้องชมพู่นะที่แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่า
ไอ้ร่องรอยที่เจอตามร่างกายแล้วก็อวัยวะเพศเนี่ยมันน่าจะเกิดจากช่วงของการ
เคลื่อนย้ายศพลงมาจากภูเหล็กไฟอันนี้ก็เป็นได้นะไม่ใช่ใครมาทำร้าย
เมื่อวานนี้คุณระวีการแก้ววิจิต ผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ได้ไปคุยนะฮะคุยกับทางกู้ภัยนะกู้ภัยคนหนึ่งที่เขาเคย
ไม่ใช่เขาเคยเขาคือเขาคือคนแรกนะ ที่ไปช่วยลำเลียงศพน้องชมพู่ลงมาจากภูเหล็กไฟ
ส่วนนี้คือโดรนเขาเล่าให้เราฟังว่าทีแรกไปช่วยหาก่อน
ไปวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะไปช่วยตามหาน้องชมพู่
เอาโดรนแล้วก็บันทึกเสียงคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยใส่โดรนไปนะครับ
เพื่อให้โดรนเนี่ยได้ปล่อยเสียงน้องแม่น้องชมพู่เรียกหาน้องชมพู่ลงมา
เนี่ยอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
มาเฮือนเฮาลูกมาอยู่นำพ่อแม่ ชมพู่
แต่ว่าทางกู้ภัยทงแดงมูลนิธิการกุศลมุกดาหารก็คือในขวัญพรมสาขาเนี่ยที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่า สิบสี่
เพื่อจับความร้อนแล้วก็บันทึกเสียงแม่น้องชมพู่ใส่ไปด้วยเนี่ย
ไปบินอยู่คนละจุดกับจุดที่เจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
เขาบินตอนเที่ยงถึงสี่โมงเย็นซึ่งตอนนั้นไม่เจออะไรนะครับ
ก็ลงมาแล้วก็กลับเข้าเมืองมุกดาหาร
ก่อนที่ช่วงค่ำนะสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะครับ
จะได้รับแจ้งว่าพบศพน้องชมพู่แล้ว
เขาก็รีบตีรถกลับมานะฮะจากมุกดาหารเนี่ยที่ตัวเมืองเนี่ย
กลับมาที่บ้านกอกนะครับมาถึงก็ประชุมวางแผนกัน
เพราะว่าจะต้องไปช่วยลำเลียงศพน้องชมพู่ลงมา
ก็คุยกันว่าจะเดินไปฝั่งไหนนะชาวบ้านก็บอกว่า
เส้นนี้ต้องไปทางนี้ทางนี้ถึงจะใกล้ที่สุดสะดวกที่สุด
สุดท้ายแล้วนะเจอศพน้องชมพู่ตอนทุ่มนึงใช่ไหม
ค่ะ นู่นแหละครับทุกผู้ชมครับ
กู้ภัยที่จะลำเลียงศพเนี่ยขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟคือห้าทุ่มครึ่ง
แล้วใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็จะถึงจุดที่พบศพนะตอนนั้นก็ศพน้องก็มีผ้าคลุม
เอาไว้แล้วนะครับห้าทุ่มครึ่งเนี่ยถึงภูเหล็กไฟ
แล้วต่ออีกนิดนึงนะอีกครึ่งชั่วโมงเที่ยงคืนถึงจุด
ที่เจอศพน้องชมพู่ พอชุดพิสูจน์หลักฐานเขาทำงานเสร็จ
ในคืนวันนั้นนะครับอ่าทางในขวัญพรมสาขากู้ภัยทงแดงเนี่ย
บอกกับเราว่าเขาก็เริ่มเก็บศพน้องชมพู่
ใช้เวลาอยู่ที่จุดพบศพราวยี่สิบนาที
หลังจากนั้นก็เริ่มนำศพน้องชมพู่ลงมาจากเขา
ลงมาจากภูเหล็กไฟ ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที
จากนั้นก็นำศพน้องชมพู่ขึ้นรถ
แล้วก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลดงหลวงก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นก็มีการส่งต่อเพื่อชนะสูตรนะฮะไปทางนิติเวชของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานี แล้วถึงจะไปนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพ นี่คือเรื่องที่เขาเล่าให้เราฟังนะฮะ
ลำดับเหตุการณ์ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ในขวัญพร้อมกับทีมกู้ภัยธงแดงสามคนนะครับ
ซึ่งขึ้นไปลำเลียงศพน้องชมพู่
ในคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคม กลับมาที่บ้านกกอก
ภูเหล็กไฟอีกครั้งนะครับ
ไปกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปจำลองเส้นทางนะฮะที่ขึ้นไปเก็บศพน้องชมพู่ลงมานะฮะ
ที่ช่วยกันลำเลียงลงมา ทันทีที่มาถึงนะครับก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์เอาแบบเหมือนวันนั้นเลยนะ
แล้วก็เดินขึ้นเขาไปจากบริเวณสวนยางหลังบ้าน แม่ของน้องชมพู่เนี่ย
เดินเหมือนจริงทุกอย่างต่างกันแค่วันนี้เนี่ยเราไปกลางวันเท่านั้นนะ
คืนนั้นเนี่ยกลางคืนที่ได้รับแจ้งแต่มันก็ลำบากนะฮะเพราะว่าย่าปกคลุมเส้นทางเยอะมาก
แล้วช่วงหน้าฝนด้วยช่วงนี้ย่าขึ้นสูงนะครับมีพรานป่ามีชาวบ้านเนี่ยมาช่วยนำเส้นทางด้วยนะครับ
เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุด แต่ก็มีความสูงชันที่สุด
วันนั้นชาวบ้านบอกว่าไปเส้นนี้จะถึงเร็วที่สุด
ระหว่างเดินขึ้นไปตรงตีนเขานะครับปรากฏว่าแขกของเรามาอีกแล้วฮะ
เราขึ้นเขาภูเหล็กไฟเมื่อไหร่เขาต้องมาด้วยฮะค่ะเจ้าปลาส้มฮะ
นี่ฮะมาอีกแล้วฮะ นี่ ค่ะ
ก็เราทำข่าวอยู่ที่บ้านจนปลาส้มมันชินแล้วอะ มันไปกับเราทุกวันฮะ
ติดนักข่าวเราแล้ว โอ้โหแล้วไปนี่ไปนำหน้าทุกคนเลย
ชำนาญเส้นทางมากนี่วิ่งนำหน้าไปเลยนะครับ
เดินกันไปสักสี่ถึงห้าร้อยเมตรทีมกู้ภัยก็นั่งพักอยู่สองสามนาทีนะครับ
ตรงนี้มีลักษณะพื้นที่เป็นร่องน้ำนะมีหินแล้วก็ท่อนไม้อยู่เยอะมาก
อ่าพื้นที่ก็เริ่มลาดชันขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เราใช้กล้องเนี่ยแทนสายตาท่านผู้ชมเลย เวลาเดินขึ้นเนี่ยนะ
หรือว่าจะเดินลงเนี่ยต้องมองหิน ท่านผู้ชมเนี่ยดูกล้องแทนสายตาตรงเนี้ย
ที่ว่าทำไมเขาถึงหลงป่ากันเยอะคุณเขียนมาสอน เพราะเวลาเดินถ้าเราไม่ชำนาญเส้นทางเนี่ย ค่ะ
หรือว่าเราชำนาญก็แล้วแต่แต่เราต้องดูเนี่ยดูทางเดินเนี่ย
เงยมาอีกทีอ้าวอยู่ไหนก็ไม่รู้ ใช่คือเดินแล้วเราจะก้มมองพื้นไงคะ

ได้ครับ เฮ้ย คิดว่า
มาได้ไง ตัวไหนอีกอะ อ๋อ นี่แหละ นี่ครับมองแรก
นี่แหละครับ แมน ของมันเริ่มเป็นแกนนี่ เพราะเขาขึ้นมามัน ครับ เงียนเพราะว่าตอนนั้นบอกว่า
พักแต่ละจุดไม่ได้พักนานนะครับทีมเราไม่ไหวครับขอเขาพัก
ยังไม่ถึงเลยครับ มึงหาดูมึงมัน ตัวสามีแบบว่า
จากนั้นนะครับเราก็ไปกับทีมกู้ภัยทงแดงนะฮะก็ไปต่อนะครับ
ก็เดินต่อไปเจอกับป่ารกแล้วก็พวกหินนะ ก้อนเล็กก้อนน้อยเนี่ยฮะจะเยอะมาก
พื้นดินนี่ก็มีนะแต่ว่ามันค่อนข้างสูงชันกว่าจุดแรกแล้ว
ตรงนี้ก็ไปนั่งพักกันอยู่ครู่นึงนะฮะแล้วถึงเดินต่ออีกทีหนึ่ง
พอเดินต่ออีกทีก็จะไปเจอกับลานหินกว้างจุดนี้เป็นจุดที่สามที่เขาพักกันนะ
ก็ยืนพักตรงนี้ห้านาทีฮะคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปด้วย
บอกว่าต้องพักตรงนี้แหละเพราะว่าโอ้โหเหนื่อยหอบกันมาก
จุดนี้ยังเป็นจุดที่มองขึ้นไปจะเห็น แสงไฟ ส่องกบของชาวบ้านเขาจะเรียกไฟส่องกบอะนะ
ก็คือไฟฉายฆ่าศีรษะ เวลามองตรงเนี้ยจะเห็นแสงไฟของชาวบ้านเนี่ย
ภูเหล็กไฟเนี่ยตรงนี้จะมองเห็นได้

จุดเนี้ยจะนั่งนานที่สุดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นไฟยาวเลย
คือมองเห็นว่าใกล้ถึงแล้ว
ใช่ เราก็เลยพักนานหน่อยไม่ใช่เฉพาะทีมเราพักพันนำทางเขาก็นั่งพักยาว
แล้วเขาก็บอกว่าขึ้นไปอีกนิดเดียวอีกอีกพักนึง ก็ถึงแล้ว

คุณขวัญพรมสาขากับทีมกู้ภัยทงแดงสามคนที่มาด้วยกันเนี่ยนะฮะ
บอกว่าคืนวันนั้นก็มาพักตรงนี้แต่จะเห็นแสงไฟของชาวบ้านที่ภูเหล็กไฟ

นี่ฮะเราก็เดินต่อครับเดินต่อไปอีกเจ็ดร้อยเมตร
ก็ถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่นะฮะอ่า
คืนวันนั้นนะสิบสี่พฤษภาคมนะครับ
ทางชุดกู้ภัยชุดนี้บอกว่าพอไปถึงเนี่ย
ภาพแรกที่เห็นก็คือชาวบ้านเต็มไปหมด

แล้วทุกคนก็ติดไฟฉายฆ่าศีรษะ

จากนั้นก็เริ่มภารกิจทันทีนะครับเริ่มจากการสวมถุงมือก่อน
แล้วก็เตรียมผ้าดิบสองผืน แล้วก็ ผ้าฉีกบางนะ
ก็ฉีกบางส่วนออกมานะทำเป็นเชือกเอาไว้ผูก
ระหว่างนั้นชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับขอให้ทำการพลิกศพสองด้านให้ก่อน
เพื่อดูบาดแผลที่บริเวณแผ่นหลังตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้า
แล้วก็ตรวจสอบสภาพศพด้านหน้าตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าเช่นกัน
แล้วก็มีการถ่ายภาพนะของจุดเกิดเหตุต่างเนี่ย
แล้วก็จุดที่พบศพเนี่ยถ่ายภาพกันอยู่สักประมาณสองสามนาที
มาถึงที่เห็นเลยก็คือมีเสื้อผ้าปิดอยู่
เราก็รอให้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บภาพ
บริเวณรอบก่อนแล้วก็ พอพิสูจน์หลักฐานเขาเก็บภาพเสร็จ
เขาก็ให้เราเอาผ้าออก
พอพลิกเสร็จเขาก็ดูสภาพศพด้านหน้า
ถ่ายรูปด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างขึ้นมา
ขั้นตอนต่างครับก็จะเห็นว่าพอชุดกู้ภัยทงแดงมูลนิธิการกุศลมุกดาหารมาถึง
ก่อนที่จะลำเลียงศพลงมาเนี่ยเขาจะมีชุดพิสูจน์หลักฐานอยู่

แล้วก็จะบอกให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยว่าช่วยทำแบบไหนขั้นตอนไหนอะไรยังไง
คนที่เตรียมผ้าดิบในคืนวันนั้นนะครับคือนายปริยพัฒน์กลิ่นชมแสงนะฮะ
ส่วนนายพรศักดิ์พุทธิวรพันธ์นะครับจมูกสีเขียว
เป็นคนที่ช่วยในขวัญหัวหน้าชุดทำการค่อยพลิกศพสองครั้ง
เพื่อสอดผ้าดิบจากด้านล่างลำตัวเข้าหาร่างของน้องชมพู่
ก่อนที่ในขวัญจะปลดสร้อยคอของน้องชมพู่แล้วส่งให้กับชุดพิสูจน์หลักฐาน
จำได้ไหมตอนนั้นก็เคยถามหากันอยู่พักหนึ่ง
ว่าตอนนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานได้เอาไปตรวจสอบหรือเปล่าอะไรยังไง
ทางหัวหน้าชุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนส่งให้กับชุดพิสูจน์หลักฐานเอง
แล้วก็ใช้ผ้าดิบคลุมร่างของน้องชมพู่ทั้งสองฝั่งนะครับ
ก่อนจะพับปลายผ้าดิบทั้งด้านบนศีรษะแล้วก็ปลายเท้าเข้าหากัน
จากนั้นนำถุงซิปที่ใช้เก็บศพผู้ใหญ่ขนาดสองเมตร
วางแนวเดียวกับศพแล้วก็ค่อยสอดร่างของน้องเข้าไปในถุงซิป
แล้วก็เก็บหัวท้ายของซองซิปเข้าหาลำตัวใช้เชือกนะ
ในการที่จะ ผูกมัดศพเป็นสามช่วงนะครับคือที่ไหล่ลำตัวแล้วก็ที่ขา
ทำการพลิก อ่า แล้วก็ ใช่ครับแล้วพิสูจน์หลักฐานก็จะถ่าย พลิกก่อนหนึ่งข้าง
ภาพในแนวยาวกับด้านหลัง ดูการตกเลือดของหลังครับ
ทย์เนี่ยขอให้พลิกซ้ายหรือขวาก่อนตอนนั้น อ่า
พลิกไปทางโน้นก่อนครับ สาย
พลิก ไปปุ๊บแล้วเขาก็ใช้เวลาถ่ายประมาณ นะ
ประมาณนาทีหนึ่งครับ
ซึ่งแพทย์เนี่ยจะดูจากตรงไหนไปตรงไหนได้บ้างพี่อธิบาย หน่อย เป็นข้อถอ
คือพิสูจน์หลักฐานเขาจะถ่ายรูปตั้งแต่ด้านศีรษะ จนถึงด้านล่าง จนสุดขาเลย
แล้วก็จะดูว่าบาดแผลตรงไหนแล้วเขาก็จะซูมเข้าไปหาตรงบาดแผล
แล้วก็พลิกศพน้องขึ้นไปบนผ้า เราก็จะปู
น้องเขาก็จะไปปูผ้าอีกฝั่งหนึ่งให้

ใช่ครับ เราก็จะพลิกศพกลับมาอ่าแล้วก็สอดยัดเข้ามา
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะพลิกกลับแล้วเราก็จะดึงปลายผ้านี้ออกมา

พออยู่ในผ้าแล้วมันจะมองเห็นอะไรชัดขึ้น
อีกฝั่งแขนซ้ายของน้องมันจะเป็นสายสิญจน์
ก็ คนที่อยู่ฝั่งนู้นเขาก็จะปลดสายสินออก
แล้วก็ในคอน้องจะมีสร้อยพระเส้นหนึ่ง
ก็คือผมก็จะให้เพื่อนเขาดันกลับ
แล้วผมก็จะปลดสร้อยจากฝั่งนี้
พอตะขอมอยู่ฝั่งนี้พอปลดสร้อยเสร็จก็เอาไปวางไว้ด้านข้าง
พอเสร็จเราก็ห่อแล้วผ้ามันยาว
เราก็เลยกลายเป็นว่าพับกลับเข้ามา
ศีรษะกับขาเราก็จะพับกลับเข้ามา

ซึ่งซ้อมซิปก็จะเป็นไซส์ของผู้ใหญ่

แล้วศพน้องอะจะเข้าไปอยู่กลางของซองซิปพอดี

แล้วซองซิปมันก็จะยาวเหมือนพับผ้าเมื่อกี้ครับ
ซึ่งเชือกในการในการมัดเราก็จะมัดเป็นเป็นสามช่วง เนี่ยครับ
เราก็พยายามจำลองเหตุการณ์ให้เห็นว่าการเคลื่อนย้ายศพเป็นอย่างไร
หลังจากที่แพทย์นิติเวศบอกว่า
ร่องรอยที่อยู่ที่ร่างกายกับอวัยวเพศของน้อง
อาจจะเกิดจากในช่วงการเคลื่อนย้ายศพก็เป็นได้เนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนการแบกศพลงมานะฮะ
ทางในขวัญนี่เขาก็แบกศพน้องชมพู่ขึ้นบ่าก่อน
โดยน้องชมพู่เนี่ยศพจะอยู่ลักษณะคว่ำหน้านะครับ
ช่องท้องเนี่ยจะอยู่ตรงบ่าของเจ้าหน้าที่กู้ภัยท่านนี้พอดี

อย่างที่บอกนะฮะทางกู้ภัยยืนยันว่านี่เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด
ตอนแรกจะสลับผลัดกันอุ้ม
ปรากฏว่าเมื่อลงมาเนี่ยในขวัญแบกแล้วก็อุ้มเพียงคนเดียวได้ต่อเนื่องนะฮะ
เนื่องจากพื้นที่เนี่ยมันลาดชันแล้วก็สูง
จะหยุดพักแต่ละช่วงเนี่ยมันเสี่ยงต่อการพลาดแล้วพลัดตก
เพราะว่ามันชันคุณจะยืนอยู่เฉยแล้วก็จิกเท้าอยู่เนี่ยมันเสี่ยงกว่า
เพราะฉะนั้นค่อยเดินค่อยเดินลงไปโดยไม่หยุดดีกว่า
ก็ต้องอาศัยการทรงตัวเพียงคนเดียวแล้วก็เดินต่อยาว
จนถึงทางลาดอ่าโดยทีมอีกสามคนเนี่ย
แบ่งกันก็คือระวังหน้าหักกิ่งไม้เปิดทาง
ส่วนคนข้างหลังจะช่วยกันดึงศพจะช่วยกันรั้งเอาไว้
ไม่ให้ศพเนี่ยน้ำหนักของศพเทรั้งไปข้างหน้า
ส่วนคุณขวัญนี่เขาจะคอยแบกประคองเอาไว้อย่างนี้บนบ่าอย่างนี้
ทีมกู้ภัยทงแดงบอกว่าตอนนั้นไม่ได้สังเกตละเอียดขนาดนั้นนะครับ
แต่ในมุมมองเนี่ยนะ ตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นเรื่องของเซลล์ผมที่ตายแล้วหรือเปล่า
ที่อาจจะทำให้ปลอยผมเนี่ยหลุดร่วงก็เป็นได้
ส่วนบริเวณรอบศพไม่พบรอยดินหรือว่าเศษดินกระจาย
หรือว่าต้นไม้ล้มอะไรเลยนะครับอันนี้ชุดกู้ภัยเขายืนยัน
เราก็ได้ไปจับดูที่ศีรษะว่ามีรอยบุ๋มมีรอยมีรอยแตกมีรอยล้าวมีเลือดออกไหม
มีบาดแผลไหมก็ได้ไปจับที่ศีรษะอยู่แต่มันก็ไม่มีไม่มีผมหล่นผมอะไรออกมา
ซึ่งที่เรามองเห็นเราในความคิดของเราก็คืออาจจะหล่นก็ได้
ใช่ครับอาจจะหล่นตอนที่เราไปสะกิดโดนเพราะว่า เซลล์มันตายอย่างนี้มันก็อาจจะหล่นได้
ลักษณะของศพน้องชมพู่ในวันนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
พฤษภาคมช่วงค่ำเนี่ยฮะก็คือที่มือเนี่ยจะกำไม่สนิท
ที่ตาเบิกโพรงนะฮะแล้วก็มีลักษณะอ้าปากคล้ายกับคนขาดอากาศหายใจด้วย
ส่วนรอยแผลที่สะโพกเนี่ยเป็นรอยแผลแต่ไม่ทะลุลึกลงไปนะฮะ
ลึกลงไปแค่ประมาณแค่นิ้วก้อยบริเวณศีรษะไม่มีแผลชะกันอะไร
ซึ่งร่องรอยที่เกิดขึ้นระหว่างการลำเลียงศพลงมา
คุณขวัญเองเขาบอกว่ามันก็เป็นไปได้เพราะว่ามันต้องใช้การแบก
มันก็อาจจะมีการกระเทือนกระแทกอะไรกันได้บ้าง ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กับเราก่อนนะคะมีประเด็นนี้ไม่อยากให้พลาด
เป็นประเด็นสำคัญค่ะของคดีน้องชมพู่
ทีมข่าวของเราได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคดีนะคะ
เกี่ยวกับวัตถุพยานในที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
คืนวันที่สิบสี่พฤษภาคมหลังจากได้รับแจ้งว่าพบศพน้องชมพู่
ตำรวจสพกกตูมพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ขึ้นไปเก็บหลักฐานบนภูเหล็กไฟนะคะ
มีประเด็นสำคัญเรื่องของเส้นผมค่ะ
ประเด็นแรกเจอเส้นผมหนึ่งเส้น
ตกปะปนอยู่กับเส้นผมของน้องชมพู่ข้างศพ
เส้นผมตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่นำไปตรวจเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ
ปรากฏว่าเป็นเส้นผมของบุคคลอื่นไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่
อันนี้ประเด็นแรกนะเรื่องของเส้นผมนะครับ
อกจากนี้ค่ะผมของน้องชมพู่ค่ะ ถูกตัดค่ะ
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าจากการคุยกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่แน่ใจจะใช้คำว่าตัดได้หรือเปล่า
เพราะคล้ายกับถูกสับค่ะ
สภาพศพของน้องคือนอนราบกับพื้นนะคะคุณผู้ชม
ผมสยายไปกับพื้นดินและมีร่องรอย
ของมีคมกรีดสับจนดินเป็นรอย
แล้วนำผมส่วนนั้นของน้องอะค่ะเอาไปด้วย
นี่ค่ะ คือก่อนหน้านี้แม่ของน้องชมพู่เคยบอกนะคะว่า
ได้ข้อมูลจากตำรวจว่าสภาพศพของน้องชมพู่
เหมือนกับถูกตัดผมออกไปแม่บอกว่า
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์ก็เป็นไปได้
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเส้นผมที่หายไปอาจจะถูกนำไปสะกดวิญญาณ
เข้มหมอธรรมตาทิพย์ที่เคยสื่อจิตแล้วบอกว่า
คนร้ายเป็นผู้ชายกับผู้หญิงที่ยังอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็ติดตามข่าวกับน้องชมพู่มาตลอด
เฉลียวฉลาดนำหลักฐานต่างไปซ่อนไม่ให้ใครหาเจอ
ตัดผมบางส่วนไปทำพิธีสะกดวิญญาณเพื่อไม่ให้บอกว่าใครเป็นคนทำ
นี่ค่ะเรื่องของเส้นผมตรงนี้สำคัญนะคะ
ถือเป็นวัตถุพยานสำคัญทางคดีค่ะครับ
แต่จะว่าไปจนถึงขนาดนี้เราก็ยังไม่ได้รับรายงาน

อันนี้ก็มีรายงานว่าเส้นผมหรือว่าเส้นขนที่ตกอยู่แถวศพน้องชมพู่เนี่ย

ตอนนั้นมีไล่กันไปเก็บถึงขั้นขนสุนัขขนแมวขนหนู

เป็นของคนอื่นที่ไม่ใช่ของน้องชมพู่

ท่านผู้ชมครับทีนี้ย้อนกลับไปช่วงวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ช่วงที่กำลังตามหาน้องชมพู่กันอยู่
ยังไม่มีการพบศพช่วงค่ำ

มันมีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะ
ณแตเนี่ยน้าชายน้องชมพู่เนี่ยกับคุณตาน้องชมพู่
ทำพิธีเส้นไหว้บูชายันอะไรหรือเปล่า
นี่ฮะเอาดูคลิปก่อนลองฟังคลิปก่อนนะฮะ
เป็นหลายบาทนี่มีไก่สามตัวมาแลกเป็นเอา
แล้วก็มีไก่มีสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่
และขอให้เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐาน

ผู้ปกปักรักษาในเขตใน เขตในแถวนี้เมืองนี้
ขอให้คืนน้องชมพู่คืนมาให้กับพ่อกับแม่เขา เขามาขอมาแลกมาเปลี่ยนแล้ว เขามีเนี่ยมาแลกมาเปลี่ยนแล้ววันนี้ เออ ก็ขอให้คืนมาอืมขอให้เอามาเอามาให้มื้อนี้
เป็นช่วงก่อนที่จะมีข่าวว่าเจอศพน้องชมพู่
คนก็เห็นคลิปนี้ก็เลยตีความกันว่าเอ๊ะนี่ตากับน้าชายไปทำพิธีบูชายันอะไร
ค่ะเออมันมันยังไงกันแน่เราก็เลยไปถามนาแตนะฮะ
นายนารินหลาโพนะครับน้าชายของน้องชมพู่นะครับ
บอกกับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าที่ตั้งคำถามกันเรื่องคลิปนี้นะในคลิปนี้
มีณแตกับมีตาชาญนะแล้วก็พ่อของน้องชมพู่ด้วย
นำของไปเส้นไหว้คล้ายกับบูชายันความจริงแล้วเนี่ย
นำของไปเส้นไหว้เพราะว่าตอนนั้นผ่านมาหลายวันแล้ว
ยังตามหาน้องชมพู่ไม่เจอสักทีแล้วบ่ายของวันนั้นนะครับ
สิบสี่พฤษภาคม มีสายโทรศัพท์ของหมอธรรมคนนึงนะ
แล้วเขาก็แนะนำว่าถ้าอยากจะได้ขอได้น้องคืนมา
ให้เอาของไปเส้นไหว้อืมซึ่งประกอบด้วยถาดเลี้ยงผีนะ
ถาดเลี้ยงผีเนี่ยจะมีม้าหนึ่งคู่ควายหนึ่งคู่
ซึ่งปั้นจากดินเหนียวนะครับแล้วก็มีไก่เป็นเป็นสามตัว
นี่ฮะถาดเลี้ยงผีหมอธรรมบอกว่าอยากได้น้องชมพู่คืนมา
ต้องไปเส้นไหว้ค่ะแล้วก็ต้องมีหมากมีพลูมียาเส้น
มีทูบเจ็ดดอกนะ จากนั้นณแตที่เป็นน้าชายน้องชมพู่
นะตาชาญคุณตาน้องชมพู่แล้วก็นายอนามัยพ่อน้องชมพู่ด้วย
ก็ไปทำพิธีหมอทำให้ไปทำพิธีทางทิศตะวันออก
่งไปทางตะวันออกนะฮะจากบ้านน้องชมพู่ให้ไปสักประมาณ๑กิโลเมตร
เดี๋ยวจุดนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่แล้วมีกอไผ่ตั้งอยู่อืม
แตบอกว่าณแตก็ไปเลยตอนนั้นยังไม่เจอน้องชมพู่ไง
หามาหลายวันแล้วด้วยณแต่ตาชาญพ่อน้องชมพู่
เอาของที่หมอทำคนนี้บอกออกเดินทางไปทางทิศตะวันออก
ทางไปบ้านกกตูมนะ ไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
สามคนนี้บอกตกใจฮะเพราะว่าเออมันมีกอไผ่มีต้นไม้ใหญ่จริง
เหมือนกับที่หมอธรรมคนนั้นโทรมาบอกเลย
ก็ลงรถนะแล้วก็ทำพิธีจุดทูบเจ็ดดอก
เอาของเส้นไหว้มาวาง ตรงระหว่างกอไผ่กับต้นไม้ใหญ่
แล้วก็ทำพิธีมอบของเส้นไหว้อย่างที่ท่านได้ฟังคุณตาชาญเนี่ย
กล่าวในพิธีนี่แหละนะครับ คือณแตบอกว่า
คนที่กล่าวคำเส้นไหว้ก็คือตาชาญนะคุณตาน้องชมพู่
คุณพ่อของนางสาวิตรีนายอนามัยนะ ก็ ปล่อยไก่ด้วยนะ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อน้องชมพู่ก็เป็นคนปล่อยไก่
แล้วมีแม่น้องชมพู่เนี่ยก็ไปด้วยนะณแต่บอกแม่น้องชมพู่ก็ไปด้วย
คนถ่ายคลิปนี้ก็คือณแตเองทำพิธีเสร็จก็เดินทางกลับมาถึงบ้าน
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเจอน้องชมพู่เจอรองเท้าแตะสุดท้ายก็เจอศพ
ไม่ใช่พิธีบูชายันนะ บางคนบอกไปบูชายันอะไรเด็กหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็อยากเจอหลานนะ ไปทำพิธีตามหมอธรรมแนะนำเท่านั้น
ทำพิธีหวังจะได้เจอน้องชมพู่จะได้กลับคืนมาแบบมีชีวิต
สุดท้ายกลับมาที่บ้านเนี่ยก็ได้เจอจริงแต่ว่าหลานเนี่ยเสียชีวิต
พอมาถึงถึงบ้านนะครับยังไม่ถึงบ้านถึงถึงต้นต้นจำปาน่ะ
เขาก็ตะโกนบอกเลยว่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับ
สดิ้งนี่คือโดดจากกระบะข้างหลังนะครับวิ่งเลยครับวิ่งกรูเลยครับ
นั่นแหละ ส่วนถามว่าเป็นการบูชายันอะไรไหมอะไม่ใช่ครับ
มันเป็นการ แต่งแต่งพาผีแต่งพาผีปล่อยไก่เพื่อเอาไปแลกกับน้องชมพู่นะครับวันนั้นนะครับ
ตรงโค้งตอนนั้นเข้าไปกอดพ่อชมพู่แล้วก็แกก็บอกโอ๊ย นาแตให้ทำอะไรในเชื่อหมดเชื่อหมดเพราะว่า
แต่เรายังไม่รู้ว่าเจอแล้วเนี่ยน้องเขายังมีชีวิตอยู่หรือยังไม่มียังไม่รู้เลย
ส่วนอีกประเด็นนึงค่ะที่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมานะคะจากชาวบ้านที่เขาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟในคืน
ที่พบศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคมนะคะเขาบอกว่าเห็นลุงพลคล้ายกับ ก้มกราบศพน้องชมพู่
แล้วก็พูดในลักษณะโทษตัวเองบอกว่าถ้ามาเร็วกว่านี้ชมพู่คงไม่ตาย
นี่ค่ะไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ลุงพลพูดออกมาหรือว่าสิ่งที่ลุงพลกระทำก็คือก้มกราบศพน้องชมพู่เนี่ย
หมายถึงอะไรจะมีนัยยะอะไรแต่ชาวบ้านคนหนึ่งเขาให้ข้อมูลกับตินะคะบอกว่าเขาเห็นแบบนั้น
ราบศพกราบเหมือนกับขอเข้ามา แล้วก็เปรยออกมาว่า อ่าเหมือนกับเหมือนกับพยายามโทษตัวเองว่ามาสาย ถ้ามาเร็วกว่านี้น้องคงไม่ตายอะไรประมาณนี้ แกก็เป็นคนเสียงดังผงผัง รู้สึกจะอารมณ์ร้อนอยู่ แล้วชาวบ้านในหมู่บ้าน เกรงกลัวแกไหมครับ อาจจะเป็นแบบเขาไม่อยากมีเรื่องด้วยมากกว่าค่ะ
เนี่ยคือสุดท้ายแล้วก็หกสิบหกวันใช่ไหมหกสิบหกวันคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
คนนี้ที่มุกดาหาร คือมันจะไปยังไงต่อเนี่ยอันนี้เป็นคำถามของทุกคนนะผมเชื่อ

พยานหลักฐานก็หาไปแทบหมดแล้ว

คำถามก็คือแล้วถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีหลักฐานอะไรเลย

ที่จะชี้ได้ว่าใครเป็นคนร้าย

มันไม่มีหลักฐานที่จะนำมาซึ่งการออกหมายจับคนร้าย

ท่านอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะ

จากการรายงานผลการชนะสูตรพลิกศพนะ
ของแพทย์แล้วก็นิติเวชตำรวจเนี่ย
แล้วก็ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้นะ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยที่เรียกพยานต่างมาแล้วเจอพยานเนี่ย
ส่วนมากก็คือพยานต้นน้ำ
ที่ไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นคนพาน้องชมพู่ไปนะ
แล้วก็มีพยานปลายน้ำที่ก็คือผู้ที่ไปช่วยกันค้นหาจนพบศพ
ก็เลยถือว่ามันยังไม่อยู่ในส่วนของสำนวนคดีอาญา
เป็นเพียงแค่สำนวนเรื่องของการชนสูตรพลิกศพหลังจากเจอศพ
เมื่อพบว่าการตายมาจากสาเหตุอะไร
แล้วไม่ใช่ความผิดทางอาญาโดยตรง
ก็ต้องยุติการสอบสวนเบื้องต้น
ก่อนจะส่งสำนวนเบื้องต้นให้กับพนักงานอายการในพื้นที่
เพื่อตรวจสอบว่าการตายไม่ใช่ความผิดทางอาญา
ก่อนส่งให้ผู้ราชการจังหวัดเป็นผู้เห็นชอบสำนวนชนสูตรพลิกศพ

แต่ถ้าหากมีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่ามีผู้พาน้องชมพู่ขึ้นไปเนี่ย
อันนี้ถึงจะเริ่มสอบสวนคดีอาญาใหม่ ถ้ามีพยานหลักฐานต่อไปว่า มีคน
ขึ้นไปหรือการตายนี้ไม่น่าจะเป็นการตายโดยไม่ใช่ทำผิดทางอาญาก็จะเริ่มต้นการสอบสวนคดีอาญา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะปิดฉากการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพไปก่อน ส่วนสำนวนคดีอาญานั้นต้องเรียนว่ายังไม่เกิด คือโดยสรุปอาจารย์ปรเมศก็บอกว่าในเมื่อหาพยานหลักฐานกันมาหกสิบหกวันแล้วอะ
พยานของคุณก็คือคนที่บอกว่าน้องชมพู่หายไปแต่ไม่เห็นว่าหายไปยังไง
คนที่ช่วยตามหาจนพบศพแต่ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายคือใคร
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็อาจจะต้องหยุดก่อน

แล้วก็รอจนได้พยานหลักฐานใหม่ก็ค่อยมาว่ากันใหม่
ซึ่งอาจารย์ประเมฆเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับพนักงานสอบสวนยังไงก็คงยังสืบสวนสอบสวนเดินหน้าคดีต่อนี่แหละ
เนื่องจากข้อขัดแย้งเนี่ยมันยังมีอยู่เป็นจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องของคดีของน้องชมพู่
อย่างเช่นเด็กเดินขึ้นไปได้อย่างไร
อันนี้ถ้าจะเดินขึ้นไปเองเนี่ยนะ หรือสภาพศพทำไมถึงเปลือย รอยขีดขวนมันจะเกิดจากอะไรกันแน่
บางคนบอกเกิดจากการเดินป่าโดนต้นไม้เกี่ยว หรือว่าการเคลื่อนย้ายศพการลำเลียงศพ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องถอยอาจารย์ปรเมฆบอกนะฮะก็ต้องถอยไปว่าเด็กถูกอุ้มไปหรือไม่
สุดท้ายพบศพแล้วศพเน่าแล้วตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้ มันก็เป็นข้อขัดแย้งในสภาพแวดล้อมกับข้อเท็จจริงทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ขอให้ทุกคนเนี่ย ยังคงต้องให้เวลาตำรวจในการทำงานต่อไปเพราะมันยังสรุปสำนวนการชนะสูตรไม่ได้
แต่ส่วนตัวอาจารย์ปรเมฆบอกว่า ถ้าดูจากข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ติดตามเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเด็กเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะที่จะเดินขึ้นไปเอง
เพียงแต่ว่าเมื่อมันยังไม่สามารถสืบสวนสอบสวนอะไรได้มากกว่านี้เนี่ยก็อาจจำเป็นจะต้องพักคดีเอาไว้ก่อน
ยังไงก็ต้องตามกันต่อนะคะจนกว่าจะรู้ว่าจะต้องยังไงต่อต้องไปในทิศทางไหนกันต่อสำหรับคดีน้องชมพู่นะคะ